จากถิ่นที่ใครเขาดูหมิ่นดูแคลน แบกความจนหนีความแล่นแค้นหอบเสียงพิณแคนจากดินแดนที่ราบ
มาแล้วค่ะ มาแล้วเด้อค่ะ ลุกมาแต่เฮือนแหละค่ะ
สวัสดีค่ะลูกอ่อนร้อนเหลากับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
พกข้าวสารมาเต็มถังหายเต็มมาด้วยปลาร้ามีมะม่วงกลับมานิดหน่อยนะคะ
เอามากินเวลาทำงานนะจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะ
แต่ช่วงนี้เอ๊เนี่ยกลับมาก่อนคนอื่นเขาเลยเพราะว่าจะต้องมาเตรียมตัว
เขาบอกว่าวันนี้เป็นต้นไปต้องเตรียมรับมือพายุฤดูร้อน
ว่าอย่างนั้นโอ้ยจักมันเป็นจังใดอากาศนี่ใส่ไปเบิงแน่
นี่คุณผู้ชมช่วงนี้มันมีลมใต้ค่ะ
และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดพา
เอาความชื้นเข้ามาในพื้นที่ทางตอนบนของประเทศ

ร้อนไงมาเจอกัน
อาจจะใช้คำว่าอาจจะกลายเป็นพายุฤดูร้อน
หรือว่าฝนฟ้าขนองก็ต้องเตรียมรับมือกันนะ
ส่วนวันนี้ตีห้าสี่สิบห้าตีห้าห้าสิบสี่นาที
เมฆฝนยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่มีนิดหน่อยเท่านั้น
แถวภาคใต้ตอนกลางนะคะตรงนี้
แถวแถวนครศรีธรรมราชหรือว่าสุราษฎร์ธานีค่ะ
แต่ไม่น่าจะเป็นฝนได้หรอกแค่เมฆฝนบางนะ
แต่ถ้าจะมีจริงจะมีช่วงบ่ายสองบ่ายสาม
แถวแถวภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จะเป็นฝนที่ลักษณะมาไวไปไวนะเหมือนเมื่อวานเห็นไหม
เมื่อวานแถวในเมืองน่ะตกสู้ตกซ่าตกแป๊บเดียว
หายไปแล้วยังไม่ทันจะเย็นเลยแล้วก็กลับมาร้อนอีกแล้ว
ส่วนคลื่นนะช่วงนี้ใครที่ยังคงหยุดยาวอยู่ในพื้นที่ภาคใต้
เหมาะกับการเที่ยวทะเลเหมือนเดิมนะคะ
เพราะว่าคลื่นไม่สูงเลยทั้งอ่าวไทยและอันดามัน
ส่วนความร้อนจุดที่ร้อนที่สุดของประเทศไทย

ถ้าวัดด้วยเทอร์โมมิเตอร์ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
ยังไม่รวมดัชนีความร้อนหนุนซัดไปเลยห้าสิบห้านะจ๊ะ
ช่วงนี้ระมัดระวังฮีสโตรกด้วยค่ะ